ต้องบอกว่าตอนนี้ขึ้นแท่นนางร้ายตัวแม่แล้วก็ผันตัวเองมาเป็นผู้จัดละครมาอยู่เบื้องหลังแล้วนะคะ
สำหรับพี่หนิงปณิตาคุณผู้ชมแล้วก็กลายเป็นที่กล่าวขานของทีมงานรวมไปถึงนักแสดง
ว่าพี่หนิงเนี่ยเป็นคนที่เป๊ะมากเนี๊ยบมากแล้วก็ทุ่มเทมาก
เพื่อให้งานออกมาดีสมดั่งที่ตั้งใจ และจากภาพนางร้ายในอดีตที่ติดตัวพี่หนิงมาอย่างยาวนาน
ก็ทำให้คนข้างนอกเนี่ยเขาเชื่อว่าเมื่อนางร้ายอย่างพี่หนิงมาเป็นผู้จัด
เฮ้ยมันก็ต้องเป็นผู้จัดจอมวีนจอมเหวี่ยงเหมือนในละครแน่เลยอะ
แต่วันนี้ค่ะเหล่าลูกรักระดับพระเอกนางเอกเขาออกมาการันตีความดีงามของพี่หนิงนะว่า
ทำหน้าที่ผู้จัดได้แบบดีเกินคาดค่ะพระเอกลูกรักคนแรกก็คือเข้มหัสวี
เขายอมรับว่าก่อนหน้านี้ยังไม่เคยร่วมงานกับพี่หนิงก็เป็นอีกคนนึงนะที่ติดภาพนางร้ายในจอของพี่หนิง
แต่พอได้มาร่วมงานกันแล้วต้องสลัดภาพเหล่านั้นออกไปจากหัวเลยล่ะค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงของหนุ่มเข้มกันหน่อยค่ะ
ตอนที่รู้จักกันแรกเนี่ยพี่หนิงผมสั้นและดูเฉียวดูแบบแรงหน่อย
แต่พอได้มาสัมผัสได้มาเจอจริงมันคนละรูปแบบที่เราภาพที่เรามองกับภาพที่เราเห็นมันคนละคนละอย่างกัน
ไม่มีเลยครับส่วนใหญ่ก็จะจริงจังในเรื่องของการทำงานอาจจะมีเครียดบ้างส่วนใหญ่ก็จะเรื่องวีนไม่มีหรอกครับ
หลายคนแซวว่าพี่หนิงดูแลหนุ่มแบบว่าดูแลพระเอกดีกว่านางเอก
ดูแลลูกสาวเขาดียิ่งกว่าครับในเรื่องของกระเป๋าในเรื่องของการดูแลตัวเองต่าง
ล่าสุดก็ได้ลูกสาวเพิ่มอย่างน้องปูเป้อย่างเงี้ยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีพี่เปรี้ยวมีมุกดา
นี่เขาออกมาการันตีแบบนี้นะจ๊ะทางด้านพระเอกนะส่วนนางเอกลูกรักอีกคนของพี่หนิงอย่างสาวเปรี้ยวทัศนียา
เขาก็มาคอนเฟิร์มถึงพี่หนิงกับบทบาทผู้จัดอีกคนนึงนะว่าโอ้โหพี่หนิงเนี่ยดูแลเอาใจใส่นักแสดงแล้วก็ทีมงานอย่างดีเลยค่ะ
ก่อนหน้านี้สาวเปรี้ยวเจอกับปัญหาเรื่องรูปร่างเพราะว่าน้ำหนักขึ้นเยอะไงก็เลยเจอคำวิจารณ์จากชาวเน็ตจนทำให้น้องเนี่ยเครียดร้องไห้นะคะลามไปถึงกดดันที่ตัวเธอเนี่ยกลายเป็นภาระให้กองละคร
แต่ก็ได้กำลังใจจากพี่หนิงนี่แหละค่ะที่ทำให้ผ่านเหตุการณ์เหล่านี้ไปได้เดี๋ยวไปฟังเสียงของสาวเปรี้ยวกันหน่อยค่ะ
พี่หนิงเขาก็จะคอยแบบให้กำลังใจเราตลอดเวลาเพราะว่าหนูเล่นละครบ่วงวิมาลากับกับพี่หนิงด้วยอะไรเงี้ยค่ะพี่หนิงเขาก็บอกว่าเปรี้ยวแม่เต็มที่นะแบบเปรี้ยวอยากได้อะไรอยากใส่อะไรอยากได้ชุดดีแค่ไหนขอให้บอกแต่แค่แบบเรามาช่วยกันเดี๋ยวแม่จะหาสิ่งดีๆมาให้เราใส่
เนี่ยได้ฟังแบบนี้นะก็น่าจะเป็นสิ่งที่การันตีได้นะคะว่าภาพนางร้ายในจอที่เห็นของพี่หนิงเนี่ยไม่ได้ร้ายอย่าง ที่คิดนะเพราะว่าคนที่เขาได้สัมผัสได้ใกล้ชิดกับพี่หนิงต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันรวมไปถึงพี่แจ๊กกะรีนเอง ก็จะบอกนะว่าพี่หนิงเนี่ยเป็นคนที่น่ารักมากเป็นคนที่คุยสนุกสนานแล้วก็ไม่ถือตัวคือไม่ได้ร้ายอย่างในจออันนั้นเป็นแค่บทบาท สมมุติเฉยค่ะ ค่ะ ใช่ถูกต้องพระเอก นางเอกรักหมดรวมไปถึงสมาชิกทุกคนในกองถ่ายนะเวลาเข้ากอง ทีอุ้ยเต็มไม้เต็มมือของ ฝากทีม่งานสุดยอดนะคะพี่หนิง ๆ อืม ใช่ ใช ค่ะ